ดูสถานการณ์ฟ้าฝนน้ำท่วมหน่อยนะฮะ
อุบลรัชธานีเนี่ยอ่วมทุกปีอยู่เหมือนกัน อืม

แต่ว่าดูช่วงก่อนลงพื้นที่กันหน่อยนะครับนี่คือเดี๋ยวนี้นายกเศรษฐานี่มี ติ๊กต็อก นะ
อัปเดตตลอด อืม อัปเดตตลอด
เดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ยินดีเสมอแค่เธอพูดมา จะให้ขึ้นเขาหรือไปลุยป่าลำบากยากเย็นแค่ไหน นี่ ใส่กางเกงยีนนะรองเท้าผ้าใบนี่วันนี้ลงพื้นที่ตรวจน้ำท่วม
ใช่ค่ะปกติเวลาลงพื้นที่ก็จะใส่แจ็คเก็ตแบบนี้ค่ะ
คล่องตัวแล้วก็เป็นรองเท้าผ้าใบ นี่ก็มีทีมงาน
ถ่ายแล้วก็อัพลงติ๊กต๊อกของท่านนายกเองเลยนะฮะ ค่ะ
ขอดูภาพตอนแรกหน่อยได้ไหมตอนแรกเลยของติ๊กต๊อก
นี่อยู่ตรงนี้หน่อย คนบอกเอ๊ะจะเกร็งไหมเนี่ย
ท่านมาฟังการรายงานอย่างใกล้ชิดเหลือเกิน ฟังชนิดที่ว่า

เป็นผมผมเกรงเลยนะ

คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็มาขึ้นเครื่องบินของกองทัพอากาศ
ลงพื้นที่จังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ

รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ฝนตก
ที่ตอนนี้ก็ตกหนักถึงหนักมากนะครับ

ตอนนี้เสียหายไปแล้วกว่า แปดหมื่นสามพัน ไร่
แต่ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะฮะในตอนนี้

เพื่อเตรียมรับฝนระลอกใหม่ที่จะตกมาเพิ่มด้วย
แล้วก็เดินทางไปพบปะกับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วม
ในเขตเทศบาลนครอุบลรัชธานีวารินชำราบด้วย
ที่นี่ถูกน้ำท่วมขังมานานกว่าสามสัปดาห์แล้วนะฮะ

ที่ตอนนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
ความจริงอุบลเนี่ยมันเป็นพื้นที่แอ่งกระทะอยู่นะ ค่ะ
โดยเฉพาะเขตรอยต่อระหว่างวารินชำราบ
กับตัวเทศบาลเมืองอุบลรัชธานีเนี่ย
มันจะมีพื้นที่ตำบลที่เป็นแอ่งกระทะแบบ

ไม่รู้ปีนี้จะหนักหนาสาหัสเหมือนเดิมหรือเปล่า

นายกมนตรีจะเดินทางไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ยโสธรและร้อยเอ็ดนะครับ

ตอนค่ำเนี่ยจะไปนู่นเลยนะฮะ

ไป ราชการที่นั่นนะครับ

แล้วจะกลับมาไทยอีกครั้งหนึ่งก็คือนู่นเลยฮะสิบสองตุลาคมนะครับ
ค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็เลยลงพื้นที่น้ำท่วมไว้ก่อน